ส่วนหลายท่านนะครับที่ได้เดินทางเข้ากรุงเทพมหานคร
ก็ได้ชื่นชมความงดงามของพระบรมสาธิสลักษณ์
ที่ทางสมาคมสิทธิ์เก่าของมหาวิทยาลัยศิลปากรเขาได้วาดไว้ ใช่ค่ะ
ภายในมหาวิทยาลัยแล้วก็ที่กำแพงรั้วมหาวิทยาลัยนะครับ
แต่ว่าที่จังหวัดต่างเขาก็มีการวาดภาพเช่นเดียวกันนะครับ
โดยที่จังหวัดจันทบุรีนะฮะ
กลุ่มศิลปะเมืองจันทร์สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ร่วมใจกันวาดภาพพระบรมชายะ
ขออภัยครับพระบรมสาธิสลักษณ์
หลวงราชการที่เก้าอย่างงดงามบนกำแพงเก่าอย่างนี้นะครับ
เพื่อแสดงถึงความจงรักภักดีและก็แสดงความอาลัย
ถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าครับ
กลุ่มศิลปะเมืองจันทร์หลายสิบคนจากหลายสาขาอาชีพ
ร่วมกันวาดพระบรมศาธิสลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่เก้า
บนกำแพงเก่าเก้าช่องในพื้นที่ของกรมธนาบรักษ์
จังหวัดจันทบุรีริมถนนบ้านลุ่มตำบลวัดใหม่อำเภอเมือง
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณครับ
โดยนางสาวธปนีศรีแก้วอาจารย์ประจำคณะอัญมณีศาสตร์
และประยุกต์ศิลป์มหาวิทยาลัยราชพัฒน์รำภัยพันนี
แล้วก็นายเดชฤทธิ์ฉวนศิลป์สิทธิ์เก่ามหาวิทยาลัยราชพัฒน์รำไพพันนี
ก็เปิดเผยครับว่าเป็นกิจกรรมที่ทุกคนตั้งใจ
ร่วมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดี
และแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ครับ
มีชื่อกิจกรรมด้วยนะคะก็คือสินจันทร์วาดฝันเพื่อพ่อค่ะเราก็ เหมือนเพ

ตอนแรกเป็นกราฟฟิตี้แล้วก็มีต้นไม้ปกคลุมนะคะ แล้วทีนี้ก็ทำ
ความสะอาดช่วยกันทำความสะอาดแล้วก็รองพื้นเป็นสีขาวแล้วมี

ก็จะวาด ในหลวงเก้าล็อก ค่ะ แล้วก็จะมีเขียนเลขเก้าไทย
แรกกับน็อกสุดท้ายค่ะ
โดยกิจกรรมครั้งนี้นะครับกลุ่มศิลปินทุกคนต่างใช้ทุนทรัพย์ส่วนตัว
ร่วมกันวาดพระบรมศาธิสลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ขณะทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนิน
ยังจังหวัดจันทบุรีรวม หก ครั้งครับ
โดยเริ่มวาดมาตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ
จนถึงวันนี้เพื่อจะเตรียมจัดพิธีจุดเทียน
แล้วก็ร้องเพลงสรรเสริมพระบรมีแสดงความอาลัย

แล้วก็จะร่วมกันคอยดูแลกำแพงนี้นะครับ
พร้อมทำการซ่อมแซมในระยะยาว
เพื่อให้ชาวจันทบุรีและนักท่องเที่ยว
ได้ร่วมชื่นชมความงดงาม
แล้วก็ที่สำคัญคือร่วมสำนึก
ในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ครับ